และในที่สุดการต่อสู้ของชาวบ้านก็ประสบความสำเร็จครับ
โดยในวันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมได้ประกาศยุติการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ
สำรวจแร่ทองคำและประธานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำทั่วประเทศ
รวมถึงจะไม่มีการต่ออายุประธานบัตรอีกแล้ว
หลังพบว่ามีส่วนทำให้ประชาชนในพื้นที่ล้มป่วยจริงนะครับ
โดยนางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของ สี่ กระทรวง
ที่เกี่ยวข้องมีมติให้ยุติการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ
สำหรับสำรวจแร่ทองคำและประธานบัตรทำเหมืองแร่ทองคำทั้งหมดนะครับ
ส่วนในกรณีของบริษัทอัครามายนิ่งนั้น
เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพนักงาน
และเพื่อเตรียมการเลิกประกอบกิจการ
จึงเห็นควรให้ต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลหกรรม

เพื่อให้สามารถนำแร่ที่เหลืออยู่ไปใช้ประโยชน์ได้
ดำเนินการปิดเหมืองและฟื้นฟูพื้นที่
ที่ผ่านมาการทำเหมืองให้เป็นไปตามเงื่อนไข
การอนุญาตพร้อมกับยอมรับด้วยว่าหลังลงพื้นที่
ตรวจสุขภาพของประชาชนพบว่า
มีประชาชนจำนวนมากที่มีโลหะหนักอยู่ในร่างกาย
ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายและในปัจจุบันเชื่อว่า
สำหรับประเทศไทยเหมืองแร่ทองคำ
ยังคงไม่มีความจำเป็นมากนัก
ก็สรุปง่ายๆนะคะก็คือว่าสิ้นปีนี้แล้ว
ก็คง ยุติหมดนะคะปิดหมด

จากการที่เราประมวลว่าจากการตรวจสอบ
ตรวจร่างกายเนี่ยสามครั้งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม คนเนี่ย
รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดร้อยสิบเจ็ด คน
ที่เจอโลหะหนักในร่างกาย
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตัวสองตัวหรือสามตัว

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอัตราที่สูง
จากข้อมูลในขณะนี้นะครับมีผู้ขออาชญาบัตรสำรวจแร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แปลงจาก สิบสอง บริษัทใน สิบ จังหวัด
ส่วนคำขอประธานบัตรมีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด แปลงอยู่ที่จังหวัดเลยของบริษัททุ่งคำจำกัด
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาครับ